ตบปากปมหมั่นไส้ร้องไม่เลิกฮะ

ตอนนั้นเนี่ยลุงศักดิ์จำได้ว่าตุลาหกห้า

อุดมจำได้ โดนอีกแล้วครับ นักร้องพี่ศรีสุวรรณจันยา
คุณผู้ชมครับกำลังให้สัมภาษณ์อยู่ไป
ร้องกรกตเรื่องให้ตรวจสอบนโยบาย
เงินสกุลดิจิทัลที่จะแจกคนของพักเพื่อไทย
ที่คุณเศรษฐาประกาศในในทันเดอร์โดมเมืองทองธานี
ตั้งแต่หาเสียงแรกๆอะ ไปร้องเรื่องนี้สัมภาษณ์เสร็จปั๊บ ครับ
มึงไปร้องดิไฟฟ้าเนี่ยขึ้นราคา
แล้วมึงเสียหายไงมึงเป็นคนผู้เสียหายเปล่า

เราเนี่ยไม่สนับสนุนความรุนแรงนะคุณผู้ชม แต่ถามพี่เบิร์ตหน่อยไอ้คำนี้ไม่ได้ยินนาน ค่ะ
ก็คือประมาณว่าแม้มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าทำก็จะดันทุลังอะ
ดันทุลังใกล้เคียงไหมตะพื้ตะพือใช่ไหมคนรุ่นผม

ร้องอยู่ได้ ร้องอยู่ได้ร้องไปเรื่อย อะไรแบบนี้ อธิบายต่อ
โอ้โหตกใจกันทั้งศูนย์ราชการขนาดคนอยู่ฝั่ง

คือหลังจากนายทศพลธนานนท์โสพลกุล
ปรีเข้ามาตบในศรีสุวรรณจัญญาปากแตกเลยครับ
คือไม่พอใจที่คุณศรีสุวรรณมาร้องเรียนพักเพื่อไทย
พักก้าวไกลอู้ดีแตกเลยนะปากล่างนั่นนะฮะ

แล้วขัดขวางประชาธิปไตยเขาจะเลือกตั้งอยู่แล้ว
คุณจะมาร้องทำไมอันนี้อันนี้ผมถอดความของคุณทศพลนะ

เหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่สำนักงานคณะกรรมการ
การเลือกตั้งหรือกรกตช่วง สิบเอ็ด โมงนะครับเมื่อวานนี้
ขณะที่นายศรีสุวรรณเนี่ยเขาไปยื่นร้องเรียนกรกต.
ให้ตรวจสอบนโยบายการแจกเงินสกุลดิจิทัลของพักเพื่อไทย
ส่วนนายทศพลนะครับไปทำธุระที่ศูนย์ราชการ
แจ้งวัฒนะคุณผู้ชมไม่ได้ตั้งใจไป
คือคุณทศพลก็ไม่ได้ตั้งใจไปนี่ขนาดบังเอิญนะ
นี่ขนาดบังเอิญไปเจอเดินไปเห็นคุณศรีสุวรรณ
กำลังให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่ก็หยุดฟัง
หยุดฟังเสร็จปั๊บถ่ายคลิปถ่ายคลิปจบพอนายศรีสุวรรณนะครับ
กำลังจะกลับสื่อมวลชนก็จะหันไปสัมภาษณ์คุณเรืองไกร
ลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐต่อจังหวะนี้แหละครับ
จังหวะเผลอนี่แหละครับนายทศพลปรีเข้าไปตบ
พัว พี่ศรีสุวรรณปากแตกครับ
แล้วตะโกนด่าเสียงดังนี่แหละครับ
ตะพึดตะพือร้องตะพึดตะพือนะเพื่อพยายามนะฮะโยงก็หานายศรีสุวรรณแต่ผู้ติดตามเนี่ยนะครับของนายศรีสุวรรณก็มาห้ามคือพี่เขาปรีเขาใส่แหละว่างั้นเถอะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับ ครับ
ศรีสุวรรณก็ไปแจ้งความที่สอนอทุ่งสองห้องเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท
โดยจะรับเงินสดเท่านั้นไม่รับคำขอโทษ
ขณะที่นายทศพลนะครับก็เข้าพบตำรวจ
เพื่อชี้แจงถึงเหตุที่เกิดขึ้น
โดยยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาทำร้ายร่างกายนายศรีสุวรรณเลย
ไม่มีการเตรียมการมาล่วงหน้าเลย
แต่เดินผ่านมาได้ยินแล้วมัน หมั่นไส้ครับ ด้วย นะฮะอันนี้เป็นประชาธิปไตย ผมหมั่นไส้เขา นะครับ ลอง ไม่ใช่เรื่อง เพราะผมไม่ได้รับจ้างอะไรเลย นะผมไม่ไม่ไม่เคยมีเรื่องกับเขามาก่อนนะไม่เคยรับจ้างไม่มีรู้จักไม่รู้จักเขาด้วย นะเพราะผมเลยเห็นหมั่นไส้ นะ มันหมั่นไส้ล้วนๆเลยเหรอครับ ใช่ครับ
ถ้าย้อนไปดูครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่

ก่อนหน้านี้นายศรีสุวรรณเนี่ยครับเคยดูถูกนายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล

ยูทูบเบอร์นะครับและผู้ชุมนุมคนเสื้อแดง
ต่อยหน้าเพราะไม่พอใจที่ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องเดี่ยวสิบ

ที่มีเนื้อหาสนับสนุนการเมือง
ที่กองปราบปรามสิบแปดตุลาคมสองพัน

แต่ว่าคือตอนนั้นที่เราเห็นภาพแล้วมีหลายมุม
คือทางฝั่งลุงศักดิ์เองก็มีคนมาช่วยไลฟ์
จำได้ใช่ไหมไลฟ์ตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเลยอะแล้วอันนั้นก็กลายมาเป็นกระแสค่ะ
แล้วมารอบนี้อีกคือรอบที่แล้วเนี่ย
มันจบอยู่ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นทางอาญาเนี่ยลุงศักดิ์โดนปรับพันหนึ่งใช่ป่ะ
แต่ว่าทางแพ่งทางฝั่งคุณศรีสุวรรณฟ้อง

เพราะว่าคุณศรีสุวรรณฟ้องเรียกค่าเสียหายล้านหนึ่งนะ

คือคือข่าวแบบนี้คุณผู้ชมฮะพอมีข่าวออกไปก็จะมี
ถามว่าคุณผู้ชมหรือใครก็ตามมีอารมณ์แบบคุณทศพลคนนี้ได้ไหม
ค่ะได้มีอารมณ์ได้มีความรู้สึกได้แต่การแสดงออก
มันก็ต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมาย นะฮะอันนี้ไม่ได้ว่าพูดโลกสวยเลยนะ ครับ
พูดกันตามกฎหมายคือถามว่าหมั่นไส้ได้ไหมหมั่นไส้ได้
แต่ต้องยับยั้งชั่งใจให้ได้เพราะต่างคนก็ต่างใช้สิทธิของประชาชนเหมือนกัน
บ้านเมืองมีกฎหมายแล้วก็เป็นประชาธิปไตยซึ่งเราไม่ต้องเห็นตรงกันก็ได้

ครับ แล้วนี่มาแบบใส่สูทผูกไทใช่ไหม เป็นอะไรนะอดีตอดีต มหาวิทยาลัยเอกชน อืม อดีตอาจารย์นะ นะครับ